ดูเรื่องราวที่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่
เสื่อมเสียชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะ

คุณผู้ชมยกพวกตีกันมาอาวุธครบมือเลยนะคะ
ทั้งไม้ทั้งมีดไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นกล้องวงจรปิดของ
สามารถบันทึกเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสักประมาณยี่สิบคนนะคะ
ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันถือทั้งมีดถือทั้งไม้อาวุธครบมือ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสะพานเหล็กซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่ประชาชนทั้งคนไทยและต่างประเทศ
นิยมไปนั่งชมวิวแม่น้ำปิงในตอนกลางคืน
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชน
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เขาอยู่บริเวณนั้น
โดยในแต่ละคืนค่ะจะมีกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายแล้วก็หญิงเนี่ย

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมารวมตัวกัน
นั่งดื่มกินอยู่บริเวณใกล้กับสะพานเหล็กริมแม่น้ำปิง
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นบางคนนะก็มีการดื่มสุรา
ขับขี่รถเร็วส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ไปตีกันนะคะ

ตำรวจก็ได้มีการตรวจสอบการรวมกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่น
เนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ที่สำคัญเป็นการป้องกันการก่อเหตุอาทยากรรมด้วย
ซึ่งที่ผ่านมามีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะ
โดยหากพบว่ามีการจับกลุ่มกันก็จะมีการตรวจค้น
ถ้าเกิดว่าไปพบสิ่งผิดกฎหมายก็จะจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่หากว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็จะขอความร่วมมือ
บอกน้องเหล่านี้บอกว่าแยกย้ายกันไปเถอะ
อกจากนี้ตำรวจบอกว่าได้มีการเพิ่มจุดตรวจจุดสกัด
เพื่อป้องกันการก่อเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในท้องที่อย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ